สถานะเป็นเพื่อนกันนะคะคือไฮโซโพก

ยืนยันเป็นเพื่อนนะคะยืนยันนะคะ
รวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าอันนี้ไม่ใช่รูปนี้นี่
ทางไฮโซโพกก็เป็นคนลงภาพพร้อมกับข้อความว่า
นี่แหละเวลาเข้าไปหาข้อความรู้สึก
คือคุณพกเนี่ยไม่ใส่ชุดจีนอยู่คนเดียว

แล้วก็พร้อมบอกว่ายินดีที่เห็นภาพของสาวอ้ำพัชราภา
ที่ร่วมเฟรมกับครอบครัวมันก็น่าคิดนะเนาะ

ใช่ก็เป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนก็ไปได้

พี่พาแฟนไปหาพ่อแม่เวลาพี่มีแฟน

ไม่ให้พี่พาเพื่อนไปเหรอก็ต้องแฟน
ก็เป็นเพื่อนก็ไป เพื่อนไม่ต้อง

ไม่ต้องไปเทศกาลอย่างนี้ไปกินไปนอนบ้านเราอย่างนี้

คุณแม่เขาโอเคกับพี่ไหมโอเค

เดี๋ยวต้องถามว่าใครไหว้ใคร

ไหว้ใคร บ้า